วัยรุ่นรุมทำร้ายผู้ชายกับแม่

บอกว่าจริงคลิปนี้มันตอนท้ายนะ
เพราะว่าต้นคลิปเนี่ยแฟนผมเนี่ย
ถูกรุมทำร้ายก่อนยังเห็นไม่ครบทั้งสองด้าน

เรื่องนี้ที่เขาแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดียเนี่ย

มันเป็นเหตุการณ์ที่คู่กรณีกำลังทะเลาะกัน
จุดตรงนี้เกาะกลางถนนนะคะ
ใกล้สี่แยกไฟแดงแขวงการทางชัยนาธ

ผู้หญิงแก่เสื้อสีน้ำตาลน้ำตาลกระโปรงดำเนี่ย
โอ้โหถูกตบเข้าไปอย่างนี้นะครับ

ทำไมถึงทำคนแก่แบบนี้ได้นะครับ อืม

แล้วก็บอกว่าเคยมีเรื่องกันกับบ้านนี้มานาน
คนในหมู่บ้านจะรู้ว่าครอบครัวนี้เป็นยังไง

หาเรื่องคนที่ขับขี่รถผ่านหน้าบ้านเขาตลอด

คือเขาขึ้นหัวโพสต์แบบนี้เลยว่า
ไม่รู้เรื่องอะไรจริงอย่าเพิ่งแชร์
อยากรู้เรื่องมาถามกันตรงได้เลย

คือนายนัทศิษย์จันพุก

เขาได้ยินเสียงคนแบบโวยวายอยู่ฝั่งตรงข้ามอะค่ะ

มองไปเห็นอ้าวคนกำลังตีกันนี่

มีคนมาขู่คนถ่ายคลิป
ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นคนที่

เรามาฟังทั้งฝากฝั่งของคนที่เขาก่อเหตุ

เขาบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
ตอนที่ผมขี่รถไปจอดติดไฟแดงอยู่
แล้วผมไปเจอคู่กรณีเก่า
ก็คือนายทัศพลกับนางชมัยพรโนรีผู้เป็นแม่
ที่บอกว่าเป็นแม่ลูกแล้วถูกรุมยำเนี่ยนะ
คือแม่ลูกขับรถมาอีกเลนหนึ่ง

แล้วแฟนสาวของนายโยธินเนี่ยนะ

หลังจากนั้นเนี่ยพอคลิปที่
มีการเผยแพร่ไปในโลกโซเชียลมันเป็นตอนหลังตอนท้ายแล้วไง
ในคลิปเนี่ยมันไม่มีตอนแรกที่แฟนผมถูกรุมทำร้าย
อันนี้นายโยธินหนึ่งในผู้ที่เกาะเหตุเขาบอกแบบนี้นะคะ

ตำรวจก็เรียกผู้ก่อเหตุทั้งสองฝ่ายเลย

แล้วก็ทางฝั่งแม่ลูกที่ถูกรุมทำร้าย
แล้วทั้งสองฝ่ายเขาก็เคยมีปากเสียงทะเลาะวิวาดกันหลายต่อหลายครั้ง
รอบนี้เป็นการรุมทะเลาะวิวาส
ซึ่งก็มีการเจรจากลายเกลี่ยกันนะ

แล้วก็ปล่อยทั้งสองฝ่ายกลับบ้านไปนะคะ